ลิ้นได้ คนหนึ่งทำนะเกลียดนะเกลียดคนหนึ่งทำนะ
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
ซึ่งทีมสามหนุ่มสามซ่า
มาทำเพื่อโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา
ช่วยเหลือเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อน
ส่วนทีมเสือคนละถ้ำมาทำเพื่อมูลนิธิ
สร้างรอยยิ้มมอบรอยยิ้มให้ผู้ป่วยยากไร้
ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหวถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
มาสู่เพลงลูกทุ่งได้อย่างน่าทึ่งจนทำให้ทีมเสือคนละถ้ำ
มีคะแนนนำไปแล้วสามต่อ
วันนี้ถึงคิวของน้องไมตี้และน้องนนท์

ร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่าน
เข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่า

ร้องได้ยกกำลังซ่า
ที่ขาดไปไม่ได้เลยต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ถ้าไม่มีพวกเขาเราก็ไปต่อกันไม่ได้นะครับ
เพราะว่าคณะกรรมการสำคัญมากนะครับ
พี่หอยพี่โตและพี่ฝนครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ

ทีมสามหนุ่มสามซ่านะฮะ
มีกองเชียร์มาเพิ่มอีกสองคน

จริงแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีแฟนคลับมาเชียร์ด้วยนะครับ

วันนี้จะเป็นผลงานของลูกศิษย์ด้วยนะครับ
และในยกนี้นะครับน้องไมตี้นะครับ
เลือกเพลงฉันทำผิดเองนะครับ
ของแพทย์สุธาสินีนะครับผม
น้องไมตี้ครับ ออกแบบโชว์นี้เพลงนี้ยังไงครับผม
ผมได้ดูละครเวทีเรื่องหนึ่งครับ

เอาเพลงนี้มาร้องแบบในแนว musical ค่ะ

โอ้โหเพลงนี้บอกเลยว่าเป็นเพลงที่

และนักร้องก็หล่อที่สุดในประเทศเลยนะครับ
เรื่องเพลง คำแพงนะครับของแซคชุมแพนะครับ
โอ้

ครับผมทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับน้องนนท์ครับ
เพราะว่าวันนี้พี่เซ็กมาหนุนคาดไม่ได้เลยนะครับ เอ
เพลงนี้นะครับแล้วก็พี่แซคก็ต้องช่วยเป็นติวเตอร์ให้นนท์ด้วยนะครับ
ไม่มีปัญหาเลยครับน้องนนท์ครับ

เฮ้ยเฮ้ยเร็ว

เหมือนท่านชายกับไอ้คล้าวยังไงไม่รู้ สอง

มันเป็นการวอร์มก่อนขึ้นเวทีใช่ไหม

มันมีความสำคัญไหมการบริหารใบหน้าเนี่ย

มันก็จะทำให้เราแบบสามารถร้องเพลงได้ชัดขึ้น

ทำให้ดูหน่อย พี่หอยอยากดูกรรมการอยากดูทำยังไงลูก ทำให้ดู

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนวะ

ตรงคิ้วไงครับ ใช่ ไหนไหนไหนไหนลองอยู่เฉยๆดิ

ซ้ายเฮ้ยซ้ายซ้ายซ้ายซ้ายซ้ายซ้าย

เขาจังหวะไหนเขาก็เข้าจังหวะได้หมดเลย
จังหวะที่หนึ่งไปแล้วนะฮะ ลองดูจังหวะที่สอง อ่า

ย
คนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ
คนหนึ่งทำน่าเกลียดน่าเกลียดคนหนึ่งทำน่ารักน่ารักอะ
อันนี้คือยักษ์คิ้วบริหารใบหน้านะครับ

เขาจะยักอะไร ยักคอได้ ใช่ครับ

เฮ้ยทำได้ทำได้ทำได้

เอาอย่างนี้นะ จมูกอย่างเดียว
โอเค confirm
เอาสองคนคู่กัน สองคนคู่กันอยากดูคู่กันนะฮะ
อยากจะถามว่าสองคนยืนอยู่ตรงนั้นทำอะไรกันอยู่
เข้าการแข่งขันกันดีกว่า ครับผม

ก็สำหรับในยกนี้นะครับจะเป็นการประชันกันระหว่างนะครับผม

ขอบคุณพี่เลี้ยงที่น่ารักครับพี่แป๊กชุ มแพขอบคุณครับ
สู้ครับ
รอบที่หนึ่งยกที่หกเริ่ม

บทเพลงฉันทำผิดเองนะครับจากน้องไมตี้
กลับมาที่เดิมที่เราคุ้นเคย
ที่ตรงนี้ตัวเรามีทุกอย่าง
แต่เพราะดื้อดึง จึงทำให้เราหลงทาง
เดินผ่านความมืดมนต์
เจ็บ เหลือเกินปวดเหลือเกิน
กับเรื่องราวที่พลาดไป
ทำให้เธอผิดหวังวุ่นวาย
จากเธอและทำให้เธอเสียใจ
ทั้งที่ใจก็ยังรักเธอ
แอบมองเห็นเธอทุกวัน
แอบมองด้วยรอยน้ำตา
และอยากกลับคืนกลับมาเหมือนเก่า
มันทรมานเหลือเกิน
แอบมองด้วยความปวดร้าว
เมื่อรู้ว่ามันสายไป
อยากทำให้เธอหันมา
อยากทำให้เธอเข้าใจ
กับสิ่งที่ทำลงไป มากมาย
แล้วรู้ว่าในที่สุด
ก็คงไม่มีผู้ใดจะรัก
จะดีเท่าเธอ
ฉันสูญและเสียอะไรที่ดี มากมาย
ไม่ใช่เพราะฟ้ากำหนดเอาไว้

ทำผิดเอง มันทรมานเห

หันมา อยาก
กับสิ่งที่ทำลงไป มากมาย
และรู้ว่าในที่สุด ก็คงไม่มีผู้ใด
ก็คงไม่มีผู้ใด จะรัก
จะดีเท่า เธอ
ฉันทำผิดเอง

บ
ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงเลยลูกเอ้ย

ทำไมสำเนียงไปสุพรรณแล้วล่ะลูก

นะฮะวันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่โต

แบบคนที่เต้นขยับร่างกายแบบธรรมชาติขนาดนั้น
วันนี้เป็นอีกลุคหนึ่งที่ว่าดีนะ
เพราะว่าศิลปินสมัยนี้พี่ว่าเราต้องทำได้ครบแนว
วันนี้จะเป็นแนวเป็น musical นิดๆจะมีการแสดงเพิ่มขึ้น
ใช้เสียงที่มันใหญ่ขึ้น ใช้เสียงที่มันแบบโชว์พลังมากขึ้นอะไรเงี้ย ไม่ใช่เพราะฟ้ากำหน

ขอบคุณพี่โตครับลูก

คือเพลงนี้เคยได้ดูที่รัชดาลัย

คุณแพทย์นี่ถ่ายทอดออกมาแบบ
มันมันเป็นละครเวทีมิวสิคัลจริง

แต่มันมันยังหลบอยู่ในดนตรีที่มันทำมาใหญ่

เสียงร้องที่ออกมาต้องเหนือ
เพราะเขาจะฟังเนื้อเรื่องหรือเรื่องราวที่เขาถ่ายทอดเท่านั้นเอง
แต่อยากให้เวทีนี้เป็นเวทีที่น้องได้มาทดลอง
ครั้งหน้าอาจจะมาลูกทุ่งก็ได้ ไม่แน่

ละครเวทีคือมันต้องทำเพื่อให้คนข้างหลังเขาแบบ
รับความรู้สึกเราได้รับ ความรู้สึกได้สัมผัสได้
ท่อนกลางมันร้องยังไงนะครับท่อนกลางที่มันจะเหมือนพีคหน่อย

ฉันสูญเสียอะไรที่ดี มากมาย เนี่ย
ปากไม่เปิดเสียอะไรที่ดี

หนูจะต้องแบบเหมือนเปิดปากให้มันชัด
นอกนั้นไมตี้ก็ทำได้พี่ฝนว่าทำได้ค่อนข้างดีนะ
จ้ะ นะคะ เก่งมากครับเสน่ห์ก็ยังมีอยู่นะ
ขอบคุณมากครับทั้งสามท่านนะฮะในวันนี้
น้องไมตี้เลือกเพลงที่ตัวเองประทับใจ
ตอนไปชมละครเวทีมาถ่ายทอดได้ดีทีเดียว
น้องนนท์จะกดดันหรือไม่
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยน้องนนท์กันนะครับ
พี่แซคใช่ไหมครับแต่ท่าของหนูนี่พี่ไหมไทยชัดเลย
เขาเอามาผสมกันได้อะ ไม่ใช่เพราะฟ้ากำหนดเอาไว้ แต่ฉันทำผิดฉันทำผิดฉันทำผิดเอง คิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องนนท์นะครับที่มากับเพลงคำแพงนะครับ
ผมเป็นเพลงที่นักร้องแบบหน้าตาดีมาก
เลยนะครับแล้วก็ยอดวิวนี่โอ้โหสูงที่สุดในเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับเพลง
นี้นะครับน้องนนท์มาขอคำปรึกษาแล้วก็ขอคำแนะ
นำจากผมนะครับแล้วก็แนะนำแล้วก็ติวน้องไปที่เรียบร้อย
อยแล้ว บ่แม่นมาวันและก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ และน้องนนท์จะทำได้ดีสักแค่ไหนนะครับ
ไปเอาใจช่วยน้องนนท์กันเลยครับ

คำแพงจากน้องนนท์
เขามีความหมายกับเจ้า
เจ้ามีความหมายต่อย
เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย
อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน
ร้องหักสองคนโลดตอนนี้

ของเจ้า โชคร้ายอ้ายสิรับเอา อ้ายบ่สมน้องก็คือว่า
บ่แม่นมาว่าและก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงรักรักที่นางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา นั่งห้องนอนให้ย้อนสง
สารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสากก็บ่อยากไล่ หากเจ้าหลายหากเจ้าหลาย
ได้ยิ นบ่ อู้ ร้องดีแล้ววะ เป็นจังใดเนาะความ หัก ปานคือกับดักหันหัวใจ ติดกับดักหันคนเดียวออก ไหม ไทยกันมา
เป็นดังไดน้องอ่อคว้างหักปะอั่นคือกับดักห่านหัวใจ
ติดกับดักห่านความดี
อ้ายคงทำได้แค่รอ ถึงจะท้อแต่บ่เคยหมดหวัง
ยอมเจ็บยอมให้หัวใจพัง สั่งได้สั่งสั่งหัวใจเจ้าของ
ได้แต่กอดตัวเองไว้ยามเหงา เจ้ากอดเขาเขากอดเจ้าคงบ่หา
นั่งจอกออยู่เถียงนา เบิ่งเขาย่างผ่านไป
บ่แม่นมาว่าและก็บ่ได้ใจนางวันแห่ลงรักก็ทักที่นางไว้บ่ได้
เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใด เจ้ากะบ่หัวซา
ยางสากกะบ่อยากไล่
ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
บ่แม่นมาวันและก็บ่ได้ใจนาง
วันแห่ลงได้ก็รักที่นางไว้บ่ได้
เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใด เจ้าก็บ่หัวซา
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าข
งน้องบ่เคยมองหยัง
หากเจ้าหลายหากเจ้าหลายได้ยินบ้าง

และมันเป็นนายที่เหลืองัก

แล้วมันมีมันมีลูกอุ๊ยอะไรของเขาอะนะ
มันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเป็นความน่ารักอะนะไม่รู้นะครับ
แต่เดี๋ยวต้องดูฟังจากคณะกรรมการพี่ฝนครับเป็นไงจ๊ะ

แต่ท่าของหนูนี่พี่ไหมไทยชัดเลย
เขาเอามาผสมกันได้อะ

ตั้งแต่ที่เห็นตอนเขาห้าขวบอะเนาะตอนนั้นน่ะ
แต่เขามีความเก่านะช่วงเสียงสูงเขาหลบนะ
เขาหลบได้แล้วเขาหลบสวยด้วย
ได้ อ่ามีมุกมีมุก

มีหลุดหลุดแล้วมีการแบบอุ๊ยเอ้ยมีหลุดด้วยอะไรอย่างนี้
เหมือนจะเขินนะแต่ก็แก้ไขสถานการณ์ได้ดี
นนเก่งมากลูกนนทำได้ดีมากแล้วก็ผสมผสานได้น่ารักมากครับ

พี่โตล่ะครับเป็นไงจ๊ะ ครับ
ยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่านนท์เป็นคนที่มีเสน่ห์มากแล้วก็น่ารักมากเวลาอยู่บนเวทีครับ
มีความเป็นธรรมชาติ แล้วก็จริงใจมากเลยเวลาร้องเพลงเนี่ยสายตาแล้วก็ท่าทางดูธรรมชาติมาก ชอบมาก
ผมชมช่องเสียงที่ใช้สำหรับเพลงนี้มันคมมาตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ประโยคแรกที่ขึ้น
เหมือนกับถูกโปรเจกต์มาเข้าทุกตัวเลยอะไรเงี้ยครับแต่ด้วยความที่นนท์เล่นอะไรเยอะ
มันก็อาจจะโน้ตโน้ตมันอาจจะมีแกว่งๆบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
พี่ไม่อยากคิดว่าถ้าเกิดอายุแบบสักสิบแปดจะร้องเป็นยังไงเนี่ย คิดดูนี่แบบแปดขวบเองก็ได้ขนาดนี้นะครับ
รอติดตามศิลปินที่ชื่อนนท์ต่อไปนะครับ
นี่นะครับขอบคุณพี่โตครับ
บ่แม่นหมาว่าและก็บ่ได้ใจนางวัน
แห่ลงดากะดักจีนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใด เจ้ากะบ่หัวซา ดอเด็กเขาอะ ดอเด็กอีกแล้ว ดอเด็กอีกแล้ว
คุณสังเกตไหมฮะคำว่าบอไดบอได้บอ
ถ้าชอบถ้าชอบมากเดี๋ยวนนท์จะพูดให้นะครับ

อันนี้พูดจากใจจริงว่าสำเนียงเขาเป็นคนอีสานอยู่แล้ว
แล้วแล้วเขาร้องได้ได้ไพร้อจริง

ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านมากครับ

ศึกเนี่ยถือว่าเป็นศึกหนักของพี่ไมตี้แหละครับ
ใช่เลยครับ แต่กรรมการอย่าเพิ่งเทใจไปนะครับ
เพราะโชว์ของไมตี้ที่จบไปนะครับ

และถ้ากรรมการให้คะแนนทีมผมเนี่ย

เพราะว่าคะแนนเนี่ยจะเสมอกันครับผม

น้องนนเลือกกลยุทธ์ให้พี่แซคติวเข้มเพลงคำแพง
เพื่อมาสู้กับไมตี้
นี้จะขวาใจกรรมการได้หรือไม่

โอ้โหนนท์เนี่ยทำผมอับอายมากเลยครับผม
เพราะว่าอยู่ข้างหลังไม่มีใครรู้เลยว่าผมเป็นต้นฉบับ
เพราะว่าเด็กๆทั้งสี่คนคิดว่า

แอบมองเห็นเธอทุกวัน
แอบมองด้วยรอยน้ำตา
บ่แม่นมาว่าและก็บ่ได้ใจนาง
วันแห่ลงรักรักที่นางไว้บ่ได้
พี่แซคลูก เป็นยังไงบ้าง ครับ

แบบออกมาจาก inner เหมือน inner ผู้ใหญ่เลยครับ

โอ้โหนนท์เนี่ยทำผมอับอายมากเลยครับผม
เพราะว่าอยู่ข้างหลังไม่มีใครรู้เลยว่าผมเป็นต้นฉบับ

นนท์เป็นต้นฉบับเพลงนี้ไปแล้วครับท่านผู้มีเกียรติครับ

คุณคือกันนะครับ พี่เอาท่าเต้นของผมนะครับ

คำแพงของแซคชุมแพนะครับ

ลงโตและยอดเยี่ยมมากๆเลยครับผม

แล้วผมจะต้องขอบคุณไหมไทยหรือแซคชุมแพรดีครับ
แซคชุมแพครับ อ๋อขอบคุณพี่แซคชุมแพมากครับ
มาถึงเวลาแล้วครับที่คณะกรรมการทั้งสามท่านต้องลงคะแนน
ตอนนี้เสือคนละถ้ำมีคะแนนนำอยู่หนึ่งคะแนน
ในยกที่หกนี้ครับทีมที่ชนะคือทีม
สามหนุ่มสามซ่าได้หนึ่งคะแนนนี้นะครับ
คะแนนจะขึ้นมาเสมอสามต่อสามนะครับ

อ่านใจคณะกรรมการไม่ออกจริงๆ
รอบที่หนึ่งยกที่หก

เสือคนละถ้ำเป็นฝ่ายชนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เสือคนละถ้ำนะครับ
มีคะแนนสะสมเพิ่มไปอีกหนึ่งคะแนนเป็นสี่คะแนน

มีคะแนนสะสมอยู่ที่สองคะแนน
น้องนนท์

ดีใจดีใจที่ตัวเองได้คว้า

แล้วก็ไปรวมกันอีกสี่คะแนนครับ เออคว้า
คว้าไปหนึ่งคะแนนแล้วก็ไปรวมกันเป็นสี่คะแนนครับ

ก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจครับ
เพราะว่าแค่ผมร้องเพลงผมก็มีความสุขแล้วครับ
แล้วก็ยินดีกับทีมเสือคนละถ้ำด้วยครับ

ปิดท้ายกันด้วยเสียงเพลงเพราะดีกว่า

ยินดีมากๆเลยที่ได้มีโอกาสนะครับ
ได้ร้องเพลงกับต้นฉบับนะครับผม

น้องแซคชุมแพรและน้องนนท์ครับ เขามีความหมายกับ
เจ้า เจ้ามีความหมายต่ออ้าย เจ้าให้เขาหมดใจหมดกาย
อ้ายก็ยอมตายให้เจ้าได้คือกัน
ครองหากสองคนแล้วตอนนี้
โชคดีให้เป็นของเจ้า
โชคร้ายอ้ายสิรับเอา
อ้ายบ่สมน้องก็คือ

เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใด
เจ้ากะบ่หัวซา
นอนให้ย้อนสงสารใจ
เจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสร้างก็

หากเจ้าหลายหากเจ้า

จริงขวาคะแนนให้ทีมเสือคนละถ้ำทิ้งห่างไปเป็นสี่ต่อสองแล้ว
ยกหน้าสามหนุ่มสามซ่าต้องห้ามชะล่าใจจะต้องพลิกมาเล่นเกมรุกสู้นะครับ
แฟนมาช่วยเชียร์เด็กกันด้วยนะครับในร้องได้ยกกำลังซ่า
ฝ่ายฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินปัดป้อง
ไอ้แซค
แล้วคำว่าฮักกัน เมื่อนั้นมันเหียทิ่มสาย

ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ได้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง

งว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร